คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยก็แล้วกัน
เรื่องของการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
โดยเฉพาะคุณผู้ชายเดี๋ยวบางทีเห็นอะไรพังเล็กน้อยซ่อมเอง
แล้วบางอย่างเนี่ยมันอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิต
ผู้ชายคนนี้ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นพัดลมค่ะ
แล้วปรากฏน่าจะถูกไฟช็อต
เพราะภรรยามาเห็นเนี่ยพบว่านอนตายอยู่ตรงหน้าบ้านแล้ว
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองอุทัยธานี

ไปเจอกับศพของนายอำนวยนะคะเพศนิกรอายุหกสิบเก้าปีละเนี่ย

สภาพนอนหงายตัวเกร็งไม่ได้ใส่เสื้อ
แต่ว่าใส่กางเกงขาสั้นสีฟ้า
และบริเวณใกล้ๆกันเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปเห็น
ว่ามันมีพวกเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ
สายไฟพัดลมมอเตอร์พัดลมอยู่ตรงนี้
บ้านหลังนี้นะคะอยู่ตรงบริเวณตำบลน้องเต่า

ตัวภรรยาของผู้ตายนางลำไยสมพงศ์อายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ก็เล่าแบบนี้ว่าสามีปกติเวลาว่าง
จะชอบมานั่งซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านแบบนี้
ก่อนเที่ยงเนี่ยก็ไม่เห็นว่าสามีเข้าบ้านไปกินข้าวเลย

พอเดินออกไปดูปรากฏว่าเห็นนอนเนี่ย
นอนอยู่แบบนั้นมือเกร็งอ้าปากค้างค่ะ
แล้วก็อยู่ข้างปลั๊กไฟกับสายไฟ
ตอนนั้นคิดเลยว่าสงสัยจะโดนไฟดูดแน่

เจ้าหน้าที่ก็บอกแบบนี้นะคะว่าสภาพศพของตัวผู้เสียชีวิต
จะเห็นว่ามือด้านขวาของผู้ตายมีรอยไหม้

ก็คาดว่าน่าจะเอาพัดลมมาซ่อมนี่แหละ
แล้วเกิดกระแสไฟฟ้าช็อตจนทำให้เสียชีวิต
ผู้ตายภรรยาผู้ตายเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยมอบศพให้นำไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป
คือคุณยายลำไยบอกว่าคุณตาอำนวยสามีเนี่ย
เป็นคนที่แบบว่าอยู่เฉยไม่ค่อยเป็น

แล้วก็ท้ายที่สุดก็เอาพัดลมมาซ่อมเองนะครับ